คุณผู้ชมค่ะมาดูเหตุการณ์ที่หลวงปู่อึกเกจิเมืองสุรินทร์นะคะ
ละสังขารในวัย แปดสิบห้า ปี ซึ่งท่านเนี่ยละสังขารในวันเดียวกับวันเกิดของท่านเองค่ะ
สิริอายุ แปดสิบห้า ปีนั่นเองค่ะ บรรดานักเสี่ยงโชคไม่พลาดกว้านซื้อเลขวันเกิดปีเกิด
แล้วก็อายุของท่านจนเกลี้ยงแผงเลยค่ะที่วัดป่าห้วยสนงนะคะปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ศิษยานุสิตนับพันคนเลยค่ะเดินทางเข้าไปกราบสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่อึก
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปราศาสตร์อดีตเจ้าอาวาสวัดป่านะฮะ
หลังจากที่ท่านมรณภาพในวันเกิดด้วยอาการหัวใจขาดเลือดค่ะ
จากการพูดคุยกับพระลูกวัดนะคะบอกว่าวันที่สิบมีนาคม
เป็นวันเกิดของหลวงปู่อึกค่ะวันนั้นนะคะศิษยานุศิษย์ได้จัดงานมุทิตาจิต
อายุวัฒนมงคลให้กับหลวงปู่ ช่วงกลางวันหลวงปู่พูดคุยหยอกล้อกับพระลูกวัด
แล้วก็ศิษยานุศิษย์อารมณ์ดีเลยค่ะหลังจากเสร็จพิธีท่านเริ่มแสดงอาการเหนื่อยล้า
ศิษย์ก็เลยถวายคำแนะนำให้ท่านไปพักผ่อนก่อนค่ะ
ในช่วงเย็นค่ะหลวงปู่หายไปนานผิดปกติพระลูกวัดออกตามหาค่ะ
แล้วก็พบว่าท่านนั้นล้มหมดสติอยู่ภายในห้องน้ำหลังจากนั้นท่านก็มรณภาพที่โรงพยาบาลค่ะ
สำหรับการมรณภาพของหลวงปู่อึกค่ะสร้างความฮือฮาแล้วก็เพิ่มแรงศรัทธา
ให้กับศิษยานุสิตนะคะเนื่องจากว่าหลวงปู่มรณภาพในวันที่สิบมีนาคม
ซึ่งก็ตรงกับวันเกิดของหลวงปู่พอดี
ท่านเกิดวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช

ซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่อึก
ทั้งวันเกิดวันมรณภาพรวมทั้งเลขอายุ แปดสิบห้า ปี
เลขพรรษาหกสิบห้าพันศา
รวมไปถึงรถตู้ที่นำร่างของหลวงปู่
ก็คือรถตู้ทะเบียนฮอนกฮูกลอลิง สามสี่ศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ